มาดูกรณีที่กำลังเป็นเผือกร้อนของทางการไทยนะครับ
คือกรณีของฮาคิมอันอาราบีอดีตนักฟุตบอลชาวบาเรนนะครับ
เขาขอสถานะผู้ลีภัยอยู่ที่ออสเตรเลียหลังจากถูกดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับการเมืองของบาเรน
แล้วเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเดินทางมาที่ประเทศไทยก่อนจะถูกควบคุมตัวไว้
ขณะนี้เรื่องอยู่ในชั้นศาลของไทยนะครับว่าจะส่งตัวกลับไปให้กับบาเรนที่ต้องการตัวนักฟุตบอลคนนี้หรือไม่นะครับ
ความเป็นมาเป็นไปของคดีของนักฟุตบอลหนุ่มคนนี้เป็นอย่างไรถึงมามีชะตากรรมเสี่ยงอยู่ที่ประเทศไทยได้
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ นี่คือเสียงตะโกนมาจากนายฮาคิมอัลอาราบี อดีตนักฟุตบอลบาเรนที่ปัจจุบันเป็นผู้ลี้ภัยในออสเตรเลีย ที่ร้องขอให้คนทั้งโลกช่วยเรียกร้องถึงทางการไทยให้ปล่อยตัวเขากลับออสเต
ไม่ให้ส่งตัวกลับบาเรนบ้านเกิดที่เขาอาจได้รับอันตราย
โดยฮาคีมเคยเป็นถึงอดีตนักเตะทีมชาติของบาเรนที่ถูกทางการตัดสินจำคุก สิบ ปีในความผิดฐานชุมนุมเกิน ห้า คนและทำลายข้าวของซึ่งนายฮาคีมปฏิเสธทุกข้อหา
หลายฝ่ายมองว่านี่เป็นคดีการเมืองโดยมีหลักฐานยืนยันความบริสุทธิ์จากการที่เขาลงสนามในการแข่งขันฟุตบอลที่ถ่ายทอดสดในช่วงเดียวกับที่ถูกกล่าวหาพอดี
นายฮาคีมหลบหนีออกจากบาเรนก่อนจะได้รับสถานะเป็นผู้ลี้ภัยในออสเตรเลียในเวลาต่อมา
แต่ความฝันในการหลบหนีจากบ้านเกิดที่กลายเป็นดินแดนอันตรายสำหรับเขาก็ดับลง เมื่อทางการไทยจับกุมนายฮาคิม หลังได้รับแจ้งว่าบุรุษผู้นี้ติดหมายแดงของบัญชีตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพล

เรียกร้องให้ไทยปล่อยตัวในฮาครีมทันที
หลังจากที่ผ่านมากลุ่มสิทธิมนุษยชน
รวมทั้งรัฐบาลออสเตรเลีย

รณรงค์เรื่องนี้มาโดยตลอด

รัฐบาลออสเตรเลียอาจเป็นฝ่ายผิดเอง
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ออสเตรเลีย
เป็นผู้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ไทย
ถึงการมีหมายแดงของนายฮาคิม
จนนำไปสู่การจับกลุ่ม
ทั้งหมดนี้เกิดเป็นคำถามว่า
เกิดอะไรขึ้นกับกรณีของนายฮาครีมกันแน่
ต้นเรื่องสู่การควบคุมตัวในฮาครีมเกิดขึ้น
เมื่อนายฮาครีมวางแผนจะเดินทางมาฮันนีมูน

เขาไปยื่นขอวีซ่าต่อสถานกงศูนย์ไทย

และได้รับวีซ่าเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ในช่วงเดียวกับที่สื่อหลายสำนักรายงานว่า
รัฐบาลบาเรนได้ยื่นตำรวจสากลขอหมายแดงนายฮาคิมพอดี
ต่อมานายฮาครีมเดินทางถึงประเทศไทยโดยมีหมายแดงติดตัว
ซึ่งถึงตรงนี้รัฐบาลออสเตรเลียออกมายอมรับเองว่า
เป็นผู้แจ้งให้ทางการไทยทราบถึงสถานะของนายฮาคีมที่ติดหมายแดงอยู่
ขณะเดียวกันด้วยระบบของตำรวจสากล
ทำให้ทางการไทยก็น่าจะทราบสถานะหมายแดงของนายฮาคิมทันที
ที่แสดงตัวที่จุดตรวจคนเข้าเมืองเช่นกัน
แต่หมายแดงของตำรวจสากลนั้นไม่ใช่หมายจับ
ตามคำนิยามของตำรวจสากลอธิบายว่า
หมายแดงไม่ใช่หมายจับสากล
แต่เป็นคำร้องว่าบุคคลดังกล่าวเป็นที่ต้องการตัว
โดยแต่ละประเทศมีอำนาจตัดสินใจว่าจะดำเนินการจับกลุ่มหรือไม่ก็ได้
โดยที่ทางการไทยเลือกจับกลุ่มนายฮาครีมตามข้อมูลในหมายแดง
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่สนามบินสุวรรณภูมิ
หลังจากที่นายฮาครีมถูกควบคุมตัวไม่นาน
ตำรวจสากลได้ถอนหมายแดงนายฮาคิมออกจากเว็บไซต์
เนื่องจากในกรณีของนายฮาครีมเข้าข่ายคดีการเมืองมาตั้งแต่แรก
ซึ่งขัดกับหลักการออกหมายแดงของอินเตอร์โพล
แต่ในตอนที่ตำรวจสากลถอนหมายแดงในฮาคิม
รัฐบาลบาเรนได้ส่งเอกสารร้องขอให้ส่งตัวนายฮาคีมกลับประเทศ
ทำให้รัฐบาลไทยชี้แจงว่าต้องดำเนินการต่อตามกระบวนการยุติธรรมต่อไป
โดยในวันนี้นายดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีต่างประเทศ
กล่าวถึงกรณีนายฮาคีมโดยเสนอว่า
ออสเตรเลียและบาเรนควรหาทางเจรจากัน
โดยไทยยินดีอำนวยความสะดวก
โดยเชื่อว่าหากทั้งสองชาติตกลงกันได้ก็จะมีทางออก
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ขอให้ทุกฝ่ายอย่าเพิ่งด่วนสรุป
เพราะต้องมาคิดว่าจะทำอย่างไรกับกรณีนี้ได้บ้าง
แต่รัฐบาลไม่สามารถแทรกแซงกระบวนการของศาลได้ จอมพลดาวสุโข ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน